พ่อค้าแม่ค้าร้านขายของชำระวังด้วยนะฮะ
เพราะว่ามีแก๊งมิจฉาชีพก็ใช้รถกระบะตระเวนไปในพื้นที่

แล้วก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้านี่จะเอาเบียร์เอาเหล้ามาตั้งที่ร้านไหม
เอามาวางขายที่ร้านไหมเดี๋ยวเราขายให้แบบยกรังเหมาราคาถูก
เดี๋ยวแถมตู้ช่งตู้แช่อะไรให้เรียบร้อยเลย
ก็พ่อค้าแม่ค้าก็เชื่อแต่สุดท้ายพอมาเช็คราคาจริง
โอ้โหขายแพงเกินราคาไปดูคลิปที่เขาแอบถ่ายไว้ได้นะฮะ อันนี้น้ำบัตรเบอร์โทรนะครับ นะครับ อันนี้ของที่ลงวันนี้นะนะครับเก็บไว้แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงบ่ายจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วของทุกตัวที่วันนี้ลงก็คือว่าเปลี่ยนคืนได้
โอเคนะขอบคุณไหมนะฮะแล้วก็ยกมือไหว้
แล้วก็ออกไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณ
ของที่ได้มาของที่ซื้อมาจะเอามาวางไว้ที่ร้านขายของชำ
เป็นของที่ไม่มีคุณภาพและราคามันแพงเกินจริงนะฮะ
เจ้าของร้านขายของชำเล็กในอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ
ถ่ายคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็นำมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
พร้อมกับเล่ารายละเอียดว่าคนร้ายมากันสามคน
ใช้รถกระบะสีขาวทะเบียนจังหวัดกำแพงเพชร
อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทใหญ่มาเสนอขายสินค้าราคาถูก
แล้วก็บอกกับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่ามีเงื่อนไขหนึ่ง
เป็นสิทธิพิเศษเลยนะหากซื้อครั้งแรกเนี่ย
ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเออขออภัยครั้งแรกเนี่ย
ถึงสองหมื่นบาทตามเป้าเนี่ยนะฮะ
ถ้าซื้อครั้งต่อไปเดี๋ยวจะได้รับสิทธิ์นะฮะ
ในการที่จะให้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลในราคาถูกกว่าท้องตลาด
แล้วก็จะแถมตู้แช่ชั้นวางของป้ายโฆษณาให้ฟรีเลย
งั้นเราเปิดบินกันก่อนเลยไหมเปิดบินล็อตแรกเนี่ย
สักหมื่นกว่าบาทดีไหมพ่อค้าแม่ค้าก็เชื่อครับ
ทางร้านสั่งซื้อของไปเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
แต่มาตรวจสอบคุณภาพภายหลังพร้อมกับตรวจสอบราคา
พบว่าราคาจริงๆของของที่รับมาเนี่ย ประมาณแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองทีนี้รีบโทรศัพท์ตามไปเบอร์ที่มิจฉาชีพให้ไว้สุดท้ายคุณว่าติดต่อได้ไหมติดต่อไม่ได้ละจ้านะฮะทีนี้ก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้าแจ้งความที่ส
ตำรวจบอกว่าแก๊งนี้ถูกแจ้งจับไว้หลายท้องที่แล้ว
ครั้งหลังสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แต่โชคดีที่พ่อค้าแม่ค้าร้านขายของชำร้านนี้
เขาถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายป้ายทะเบียนอะไรไว้ได้นะ

แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตามต่อนะครับ
เตือนภัยกันไว้ค่ะเจอแบบนี้บ่อย